สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะเห็นหน้าเห็นตากันพอสมควรนะฮะ
จริงเราก็จะเริ่มเห็นหน้าเห็นตา
แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็เฝ้าระวังเรื่องของไวรัสกลายพันธุ์โอไมครอน

ที่ตอนนี้ในหลายๆประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองหรือว่าทางแอฟริกาใต้เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการระบาด
ไปในหลายประเทศนะที่เราเห็นกันในเยอรมนีบ้าง
ซึ่งวันนี้เองค่ะศาสตราจารย์ในแพทย์ยง
บอกว่าไวรัสนี้ค่ะติดง่ายแพร่กระจายง่าย
เพราะว่าจากการดูพันธุกรรมไวรัสตัวนี้เนี่ย
มันพัฒนาเพิ่มขึ้นจากสายพันธุเดลต้า

ในตำแหน่งของการแบบกลายพันธุ์ของพันธุกรรมเนี่ย
มันเปลี่ยนไปหลายตำแหน่งมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ

มันจะแยกกันในส่วนของการกลายพันธุ์ในตำแหน่งตรงนี้

ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นทางศาสตร์ของแบบว่าคุณหมอต่างอะไรอย่างนี้
เราเอาเข้าใจง่ายก็คือมันกลายพันธุ์จากตำแหน่งเดิมไปเนี่ยคือค่อนข้างเยอะมาก

มันก็เลยกลายเป็นว่าความกังวลจะเพิ่มมากขึ้น

เพราะขนาดเดลต้ากลายพันธุ์มาอยู่ประมาณไม่กี่ตำแหน่ง

ดังนั้นพอเป็นตัวนี้ค่ะโอไมครอนเนี่ย
สิ่งที่ตามมามันจะทำให้มันกระจายเชื้อไปได้อย่างรวดเร็วไหมนะคะ
คุณหมอบอกว่าอย่างน้อยในการแพร่กระจายของโรค
ก็ไม่น่าจะน้อยกว่าสายพันธุเดลต้านี่คือคุณหมอยงบอก
เพราะเดลต้าก็ว่าเยอะแล้วอันนี้กลายพันธุ์มากกว่า
ดังนั้น มีโอกาสที่จะแบบว่ากระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็วมากกว่าแน่นอน

ความรุนแรงของโรคนี้ล่ะ
ว่าจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าหลายคนก็กังวลแหละว่าถ้าติดแล้ว

เราจะป่วยหนักไหมเราจะต้องมีแบบว่าเข้าโรงพยาบาลไหม
เสียชีวิตจะมากขึ้นไหมอย่างนี้ค่ะถูกต้องคือจากข้อมูลที่ได้มาจากแอฟริกาใต้เนี่ยเบื้องต้นในหลายครอบครัวนะคะเขาพบว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยมีอาการไม่มาก
ทั้งในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนและไม่ได้รับวัคซีน แล้วก็ไวรัสตัวนี้เนี่ยค่ะยังใหม่เกินไปที่จะบอกว่าอาการของโรคเนี่ยลดน้อยลงหรือไม่จะต้องดูจำนวนของผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลผลการรักษาอัตราการเสียชีวิตเพื่อที่จะมีการเปรียบเทียบกับสายพันธุ์เดิมที่มีอยู่ อัน นี้ต้องลองดู เพราะ ว่าใหม่ มอืม ก็ คือยังไม่มีข้อมูลอะถ้า สมมติเราพูดแบบตรงๆาก พี่ อืม
จากวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะที่มีการบอกออกมาว่า
มีการแพร่กระจายเชื้อตัวใหม่ออกมาก็คือโอไมครอนเนี่ย
ไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสที่อยู่ในกลุ่มของความน่ากังวล
เพียงไม่กี่วันจากปกติมันต้องมีการใช้เวลา
แต่ดูจากอันนี้นอกจากการกลายพันธุ์หนามพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเลย
บอกเลยตัวนี้น่ากังวลจริงแล้วก็ในหลายประเทศที่เรามีโอกาสได้เห็นกันอยู่
กระทั่งประเทศไทยเองก็เริ่มออกมาตรการมาเรียบร้อยแล้วว่าอ้าว
แปด ประเทศจากแอฟริกาใต้จะงดเข้าประเทศ
อิสราเอลตอนแรกบอกว่าจากแอฟริกาไม่ให้เข้าปรากฏว่า
ณตอนนี้คือบอกออกมาเลยค่ะว่าทุกประเทศ ห้ามเข้าอิสราเอลญี่ปุ่นก็ด้วย ห้ามเข้า
ฟิลิปปินส์ใช่ค่ะตอนนี้ออกมาเยอะเลย
อย่างที่เราเห็นวันนี้ทุกคนเริ่มปิดประเทศก็
คำว่าปิดประเทศคือปิดรับนักท่องเที่ยวกันมากขึ้นมากขึ้นแล้ว
ไม่รู้ว่าน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวเพราะว่าอย่างที่เมย์บอก
เขาต้องรอดูว่าหลังจากนี้ต่อไปด้วยความที่เชื้อมันยังใหม่มาก
แล้วมันแบบเพิ่งผ่านจากวันที่ยี่สิบสี่มาเนี่ยแค่ไม่กี่วันเอง
ดังนั้นเนี่ยตอนแรกอิสราเอลก็บอกว่าจะปิดแค่สองสัปดาห์
เพื่อจะดูก่อนว่าสิบสี่วันหลังจากนี้เนี่ยความเป็นมาเป็นไปของไวรัสตัวนี้จะเป็นจะเป็นยังไงบ้าง
ดังนั้นก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องรอดูกันต่อไป

นี่ก็คือแบบเขาก็ค่อนข้างที่จะกลัว

นะวันนี้คือเอาจริงคือจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์นี้ที่จริงรถเมย์เล่าไปตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
คือทางแอฟริกาใต้เขายังฉีดวัคซีนกันทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยยังไม่มีสมการหรือนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ยังไม่รู้
แต่เท่าที่เรารู้ว่าตอนนี้มันเริ่มไปทางยุโรป อังกฤษกลับมาใส่หน้ากากกันแล้ว ยุโรป
กลับมาใส่แมสกันแล้วหลายประเทศในยุโรปรู้สึกเยอรมันล็อกดาวน์แล้ว ล็อกดาวน์
เยอรมนีที่แบบเปิดประเทศเป็นประเทศแรกแล้วกลับมาล็อกดาวน์แล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเรากลับมาดูประเทศไทยของเราเนี่ย
ณวันนี้จริงซึ่งนายกก็พูดแล้วแอฟริกาห้ามเข้าแต่เราจะสกัดกั้นได้อีกนานแค่ไหน
คือจริงต้องบอกว่าสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเขาแจ้งมายังสายการบินเพิ่มเติม
ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปรับมาตรการในเรื่องของการนำผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่จากแปดประเทศเนี่ยนะคะ
ก็จะมีบอสวาน่า เอสวาเดนแล้วก็ เลโซโท มาลาวี โบซัมบิก นามีเบีย แอฟริกาใต้ แล้วก็ซิมบับเวนะคะ
โดยจะเริ่มบังคับใช้มาตรการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยคือ ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ
ห้า ธันวาคม แล้วก็ยังมีการพิจารณาปลดล็อกให้คนไทยจากแปดประเทศที่รถเมย์พูดไปเมื่อสักครู่นี้
เดินทางกลับเข้าไทยได้แต่ต้องเข้าสู่มาตรการกักตัวสิบสี่วัน
ต้องกลับมาอีกทีต้องมีการตรวจบางทีบางสมการที่มดดำพยายามอ่านมาก่อนรายการ
มันมีคำถามอีกหนึ่งคำถามหนึ่งว่าไอ้สายพันธุ์ตัวนี้ที่เรากลัว
โอเคประเทศไทยเราฉีดวัคซีนเยอะแล้วเราฉีดวัคซีนเราเรามีแบบว่า
จะช่วยได้ไหมตรงนี้ คือคุณหมอเนี่ยคุณหมอยงท่านก็พูดเรื่องนี้นะคะ
จากปกติเนี่ยค่ะจากเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกว่ามันอาจจะลดลงไปเหลือที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
คุณหมอก็เลยบอกว่าย้ำว่าการรับวัคซีนยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ค่ะ
จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่อย่างน้อยก็ต้องมีไว้
เพราะว่าเดลต้ายังอยู่ไงลูกใช่ไหมล่ะตอนนี้ที่เราเจอเจอกันอยู่
อย่าลืมว่ายอดจริงแล้ววันนี้เราก็ยังมียอดอยู่

แต่ว่ายอดลดลง
คือนานมาแล้วที่เราแบบว่าไม่ได้เห็นตัวเลขที่ต่ำกว่า ห้าพัน
ซึ่งวันนี้ค่ะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายในขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด รายด้วยกัน ครับ
คือคุณหมอเขามีการพูดถึงประเทศไทยด้วยนะคะ
บอกว่าตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

เกือบสองปีมีการถอดรหัสพันธุกรรมประมาณ หกพัน ตัว
ซึ่งคุณหมอบอกว่าจริงอันนี้คือมันน้อยมากนะคะ
ที่เราเอามาตรวจสอบพันธุกรรมเมื่อเทียบกับผู้ป่วยถึงสองล้านคน
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คุณหมอหลายท่านก็ต้องออกมาถามว่า
อ้าวแล้วแบบนี้เราจะมีมาตรการในการตรวจเช็คมากขึ้นไหม
เพราะว่าถ้าเราถอดพันธุกรรมน้อยอยู่แบบนี้
เราอาจจะไม่มีโอกาสแบบสกัดกั้นการเข้ามาตัวใหม่มาอีกแล้วอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องแบบตรวจเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า
ซึ่งทางแอฟริกาเองอะค่ะคุณหมอที่เป็นแพทยศภาของทางแอฟริกาใต้นะคะ
คุณแองจีล่าโคเอซีท่านก็มีการออกมาบอกอะบอกว่า
สายพันธุ์ใหม่ที่ท่านพบที่แอฟริกาใต้เนี่ยนะคะ
จากการที่เจอเนี่ยเจอในผู้ป่วยที่พบเป็นชายวัยรุ่น

ใช่ค่ะอาการก็คือว่า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
มีการอ่อนเพลียไอแล้วก็เหนื่อยหอบ
แต่ไม่มีอาการอื่นที่โดดเด่นค่ะ
แล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่ซึ่งโดยปกติเนี่ย

ถ้าลิ้นไม่ได้รสกลิ่นไม่ได้ปุ๊บเนี่ย
สันนิษฐานเลยว่าคุณติดโควิดหรือเปล่า
แต่สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยคือ มันยังได้กินอยู่ปกติทุกอย่างดูเหมือนไม่มีอาการอะไรอะไรแบบเนี้ยคุณหมอบอกว่า

ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้แต่
วันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ต้องรอดูต่อไป
คนก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นนะก็แพร่ได้อีกง่ายเลย
พร่ง่ายอันนี้ก็จะเป็นแบบนั้น นะฮะแต่เราตอนนี้ก็เอา
จริงคือสมการถูกผิดเดียวเรายังไม่รู้ไง
ถูกต้อง แต่ก็คือในที่สุดหนึ่งวันนี้ถ้ามีโอกาสรับวัคซีน
เพราะเขายังไม่วัคซีนเขาไม่เพียงพอ
อย่างที่เรารู้กันพูดเราเสมอในรายการว่า
ไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันแข็งแรง
มันฉลาดเอาแค่ว่าภาษาชาวบ้านคือมันฉลาดกว่ามนุษย์

เราชนะมันหนึ่งมันปรับไปสอง
เราชนะมันสองมันปรับไปสาม
มันก็หนีความตายเหมือนเราไม่ใช่เฉพาะมนุษย์

ตัวไวรัสตัวนี้มันก็หนีความตายเหมือนกัน
ที่ค้นพบเนี่ยมีที่ตะวันออกกลางด้วย

ฮ่องกงมา แล้วค่ะ ก็ พบอีกสองรายตอนนี้เขาก็ทำการ

เพราะฉะนั้นก็ต้องนะฮะอย่าลืมฉีดวัคซีนกันนะครับ
เป็นสิ่งที่เราป้องกันได้ดีที่สุดในตอนนี้เลย
เขาแยกออกมาเลยอัฟริกาก็จะมีอยู่ทั้งหมด
ยุโรปก็มีอิตาลีอังกฤษเดนมาร์ก

แล้วก็มีที่อิสราเอลที่เราเห็นอยู่นะคะ

ใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกทีนะครับ

มหาภัยวันกำลังจะศึก เขาบอกว่าแน่นอนวันที่หกธันวาคมนี่แหละ นะฮะแต่เวลาไม่น่าจะพอ
เดี๋ยวคงจะกลับมาเล่าแบบที่จริงเมื่อวานเป็นในออนไลน์ทุกคนลงหมดเลย
ถูกต้อง นะครับ พาดหัวข่าวว่าพระมหาไพวันจะสลัดปลอกคออะไรสักอย่าง คน ถามเยอะมากว่ายังไง
เอาสักนิดนึงคือพระมหาสมปองเนี่ยนะฮะเขาก็เปิดเผยถึงกระแสข่าวของพระมหาภัยวัน
ว่าจะศึกมาเจ้าตัวเนี่ยคงยังไม่ได้ศึกเร็วนี้หรอกเหตุผลมาจากเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสนะครับ
เพราะเคยพูดถึงเรื่องความยุติธรรมทราบว่าเจ้าตัวเนี่ยคุยกับคุณอุทัยบ่อยนะครับที่ลาศิกขา
เพื่อเจ้าคุณอุทัยเนี่ยเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองล้วน คือตอนแรกเราจะเห็นว่า
ถ้าสมมุติแบบว่าทางเจ้าอาวาสเกี่ยวกับมี เจ้าอาวาสอะ แต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่เนี่ย แต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่
เขาบอกว่า ทั้งหมดไม่เกี่ยวเป็นเรื่องการตัดสินใจ เองล้วนๆเลยไม่ใช่แรงแรงกดดันมาจากไหนเลย
แล้วก็ท่านก็ไม่ได้เครียดอะไรซึ่งวันนี้หลายคนตามหาพระมหาภัยวัน
เขาบอก ไม่เจอใช่คนก็เลยไปสัมภาษณ์พระมหาสมปองนะคะมหาสมปองท่านบอกว่าอาจจะนะคะ
วันที่สี่หรือวันที่ห้าธันวา อืมท่านบอกมา เป็น แบบนั้น สี่หรือ ห้า ครับ สี่ ถึงห้าธันวารู้สึกจะมีงาน คู่กัน ครั้งสุดท้าย อ่าฮะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยวันที่สี่ถึงห้าธันวาเนี่ยพระมหาภัยวันจะทำการศึกก่อนจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวเลยเขาว่าอย่างนั้น
ก็มีทั้งทั้งพระที่เสียดายแล้วก็บอกว่าออกไปได้ก็ดีบางคนบอกไปก็ดีบางที
คือตัวเองตอนแรกอย่างที่บอกว่าไปเห็นเขาเป็นครูสอนเนรน้อยนะ
เขาเป็นคนสอนบารีนะมีห้องสอนบารีเลยที่วัดที่ไปปล่อยปลากันวัดสร้อยทอง
เขามีห้องสอนบารีของเขาเลยนะครับซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าหากพระมหาภัยวันออกไปเนี่ย
ก็พูดได้แรงกว่าเดิม นึกออกป่ะก็การพุ่งการพูดก็จะแรงกว่าเดิม
อาจจะพูดได้เหมือนอาจารย์จตุรงค์เลยล่ะ นักวิเคราะห์ทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ
เชื่อว่าจะตาชมากขึ้น จะตาชโดนใจมากขึ้น นะฮะ ตาชมากขึ้น ไม่มีบ้งฮะ
แต่ยืนยันว่าจะไม่ไปเกี่ยวกับการเมือง เพราะเขาบอกว่าอย่าไปแตะการเมืองเยอะ นะครับครับ อ่าฮะ
ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีคุณนวัดอิสระไกรศรี
ซึ่งแบบต้องยอมรับคุณนกอิสราไกรศรีนี่คนไทยรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะเป็นพิธีกรโทรทัศน์เนี่ย
แต่ไม่ได้เจอส่วนเรื่องมาเป็นพิธีกรคู่นั้นน่ะคาดว่าคุณนวัดน่าจะเป็นผู้คนพูดอยู่ฝ่ายเดียว

แชร์ไป เห็นไหมให้ฉันอ่านข่าวก็ไม่จบเราไปเคารพธงชาติฉันบอกแล้วมันไม่ทัน

เห็นไหม ไปเคารพทงชาติ
ให้อ่านข่าวก็ไม่จบฉันบอกแล้วให้ยกมาเบรกนี้เบรกเดียว
ไม่เป็นไรเราเล่าอีกได้

เรื่องพระมหาภัยวันเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเราขอย้อนกลับไป
คือพศต้องใช้คำว่าพศเนาะ
ชีวิตจะขึ้นหรือลงเราก็ยังรักกัน

นี้จะเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมฮะว่าจะซาศึกเร็วๆนี้ก็คือที่บอกว่าเขาโพสต์ปุ๊บญาติโยมก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์
ระบุว่าใกล้สลัดปอกคอ ใกล้สลัดปอกคอเขาว่าอย่างนั้นพร้อมขอบคุณสิบแปดปีที่ผ่านมา
แล้วก็ถามหาบริษัทขนย้ายสิ่งของคืออันนี้คือนายะที่เขาพูดมาถูก
คำว่าปอดคอก็คืออะไรฮะก็เหมือนกับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรก็
หัวโขนที่เขาใส่อยู่ หัวโขนที่ใส่อยู่หรือแบบว่าหาบริษัทขนย้ายสิ่งของเนี่ย
บริษัทขนย้ายต้องเข้าแล้วนะใครรู้จักอินบล็อกมาได้เลยนะสภาพ
ที่แบบว่าสื่อไปในแนวทางว่าท่านจะแบบศึกหรือเปล่าหรือว่าท่านจะแบบยกเลิกอะไรไปหรือเปล่าหรือเลิกอะไร
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไปตีความแม้กระทั่งหมอแหลปแพนด้าเอง
ท่านก็มีการพูดคุยกับพระมหาภัยวันอยู่อยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ก็ไปเขียนถามว่าแบบว่าท่านจะศึกใช่ไหม

ครับ แต่ที่เขาบอกว่าน่าจะศึกแน่ๆมาจากนี่ไง

ใช่พี่หมอมีกำหนดวันไหนแจ้งด้วยนะครับ

อันนี้คือหมอแหลปแพนด้ากับพระมหาภัยวันคุยกัน
แล้วก็หมอลายแพนด้าก็ทิ้งท้ายไว้ว่าคงจะศึกล้านเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ

ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่เขาถามว่าศึกแน่เลยก็คือการบอกว่า
ขอบคุณสิบแปดปีที่ผ่านมา
ขอบคุณสิบแปดปีที่ผ่านมา
ญาติโยมก็เข้าไปให้กำลังใจกันมากมาย
บางคนก็บอกขอร้องอย่าเพิ่งศึกเลย
ที่ผ่านมาพระมหาวันเขาจุดยืนชัดเจนนี่

เพราะตอนเช้าถ้าสมมุติกิจวัตรของพระมหาภัยวันเนี่ย

พระบินทบาทกับพระเอ่อ

แต่เขาบอกว่าทุกเช้าเขาจะไปสอนเนรน้อย

กิจของสงฆ์คือการทำวัดเช้าเย็นถูกต้องไหม

บางทีกิจของสงฆ์บางอย่างก็ไม่เหมือนกัน

เหมือนบางทีอะตำแหน่งบริษัทหลายบริษัท

พีอาร์ทางด้านเกี่ยวกับคำสอนอะไรอย่างนี้
ให้คนได้เข้าใจมากขึ้นเขาก็บอกอย่างนั้น
เขาก็พูดตรงเขาก็ยอมรับตรงว่าเขาไม่ได้บินทบาท

แต่เขามีกิจของสงฆ์อย่างอื่นเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม
ในที่สุดแล้ววันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่า
พศภัยวันเนี่ยน่าจะศึกแล้ว
เพราะว่า พระมหาสมปองท่านออกมายืนยันนะคะ

อย่างที่บอกไปวันที่สี่หรือวันที่ห้าธันวาคมนี้
หลังจากศึกแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีการแถลงข่าว
เป็นทิศภัยวันพร้อมกับตอบคำถามสื่อมวลชนทุกสำนักเลย

ตอนนั้นจุดเริ่มต้นที่มีคนเริ่มสังเกตกันจริงเนี่ย
ก็คงจะเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจน
ว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่หรือเปล่า

ไม่เกี่ยว เป็นการตัดสินใจของพระมหาภัยวันล้วนๆเลย
โดยความเคลื่อนไหวของพระมหาภัยวันนะฮะ
พบว่ามีการเก็บของในกุฏิแล้วจริงไหมก็จริง
โดยมีโยมแม่เนี่ยมาจัดการให้
พร้อมกันนั้นยังโพสต์ลาพระมหาสมปอง

แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเพจแล้ว
เป็นภัยวันวรรณบุตร

โดยไม่มีคำว่าพระนำหน้าแล้วนะฮะ
แล้วก็ในรายละเอียดของเพจระบุว่าครูสอนพิเศษ

พระมหาภัยวันได้เดินทางออกไปรับกิจนิมนต

เพราะฉะนั้นไม่ต้องตามตัวเลย

ล่าสุดก่อนเข้ารายการเราเนี่ย
ก็ได้มีการโพสต์ภาพการ์ตูน
เป็นภาพพระสงฆ์ถอนจีวร

นะครับแล้วก็ใส่ชุดสีขาวพร้อมแคปชั่นว่าชอบภาพนี้นะตำแหน่งอยู่ไม่นาน
นี่ แต่อย่าตำนานเดี๋ยวมันแหลก นะน้องนะ นี่ ใช่ละเอียด อืมฮึ นะฮะ
ก็เป็นคำคมของเขา ตำแหน่งอยู่ไม่ นาน แต่ตำนานเดี๋ยวมันแหลกนะน้องนะ ซึ่งก็อยู่ไม่นานอืม
อย่าตำนานเดี๋ยวมันแหลกนะฮะรายละแหลกรายละเอียดกันหมดเลยนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพระมหาภัยวันเนี่ยก็ได้เคยออกมาพูดกับพระมหาสมปองว่า
อัตมาเนี่ยตัวเองเนี่ยอยากจะศึก เพราะว่าบวชมา สิบแปด ปี สิบเก้า ปีแล้ว
และที่สำคัญคืออยากจะออกมาเป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย
อยากจะออกมาดูแลคุณแม่ ใช่ครับ คุณแม่ด้วย แม่เขาก็ป่วยอยู่ใช่ไหม
มีการออกมาบอกก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่ง อืม ถูกต้อง เนาะฮะ
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพระมหาภัยวันซึ่งคนพูดถึงกันเยอะมาก
ต้องรอดูวันที่สี่วันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับนะฮะ มาถึงหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับ
พีคมากฮะเด็กน้อยส่งการบ้านครับผมวาดรูปนาฬิกาบอกเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ตอบแบบนี้ให้ผิดไม่ลงจริงครับกลายเป็นโพสต์ที่มีคนพูดถึงครับ
พร้อมกับกดไลค์เป็นจำนวนมากหลัง เฟซบุ๊ก ครูเพ็ญศรีครับได้เผยภาพการบ้านจากเด็กเรียนคนหนึ่งฮะ
ทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ครับซึ่งโจทย์บอกว่าจงวาดรูปนาฬิกาที่บอกเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ถ้าเป็นรุ่นเราเนี่ยเราก็ต้องวาดเป็นระบบอนาล็อกแล้วเป็น วงกลม นะฮะ ถูกถูก
ปรากฏว่าเด็กคนนี้เนี่ยทำการวาดรูปนาฬิกาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ
เป็นนาฬิกาแบบดิจิทัลครับนะฮะหน้าปัดขึ้น สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ซึ่งดูไปเนี่ยก็เหมือนกับน้องคงตอบถูกแล้วล่ะ
แต่ถ้าดูจากตัวอย่างที่ให้มาก็จะใจไม่ค่อยดีครับ
เพราะว่ามีภาพนาฬิกาแบบอาณาล็อกทั้งนั้นเลยนะฮะงานนี้ชาวเน็ตก็พากันเข้ามา
เข้ากับยุคสมัยดิจิทัลจริง
และจะไปว่าก็ไม่ได้ด้วยเพราะไม่ได้ทำผิดโจทย์แต่อย่างใดฮะ
ก็เลยเป็นเรื่องราวในกระแสโซเชียลนะครับ
จากอาณาล็อกเป็นดิจิทัลเด็กยุคใหม่เขาก็เข้าใจแบบนั้น
เนี่ยคนก็เขียนผิดตรงไหนคุณครูเอาปากกามาวง
สิบ สิบโมงสิบห้าจริง ๆ ด้วย โอ้โห ก็ถูก มีวาดปุ่มให้เพิ่มด้วยนะฮะ
ก็ถูกอะใครพูดว่าผิดเอาปากกามาวง
ข้างบนมีปุ่มตั้งเวลาแบบเป็นนาทีเป็นวินาทีด้วย
ผิดตรงไหนล่ะ ครับผม
ก็ไม่ได้ว่าครูก็ไม่ได้ว่านี่ค่ะ
เราทันเขาหรือเปล่า คำถามรุ่นพวกเราน่ะทันเด็กหรือเปล่า

นี่ฮะเด็กเขาบอกว่าเป็นเด็กชั้นน่าจะเป็นชั้นประถมนั่นเอง
ถามว่าเราอะทันเด็กหรือเปล่าไม่ใช่เด็กอะเขาทำผิดหรือถูก

เดี๋ยวนี้บางอันเขากดโทรศัพท์ทำนู่นทำนี่เก่งกว่าเราทำอีกนะ

กระดาษไปด้านหลังนี่เปลี่ยนฐานได้เลยนะฮะ
กดดูนั่นดูนี่เองเก่งเลยบางคนยังกดไม่เป็นเลย
แม่ขึ้นไปทำงานปุ๊บเนี่ย
แล้วปุ๊บเวลาที่แม่จะขายของอะ

ไม่น่าเลยซิ่งโฆษณาเยอะแยะ สามสองหนึ่ง

ไม่ใช่บอกวันนั้นตอนแรกคิดว่าไอ้แพทย์พูดไป

แม่จะแบบว่าเอากินขนมอันนี้ต้องเพลงเนี้ย อ่าฮะ เขาดูบ่อยจนเขาแบบ
ว่ามันควรจะเป็นเพลงไหนแล้วบางทีแพทบ่นบ่นต่อหน้าลูกด้วย

กดฟิลเตอร์แต่งรูปได้ให้แม่

นี่ไงขนาดที่รถเมย์ยังเล่นไม่เป็นเลย

พี่หนุ่มอีกคนนึงสามคนงมกันใหญ่เลยเล่นไม่เป็น

แต่เขาบอกว่าวันนั้นเขาเล่นไม่เป็นนะ เอาให้คิดถึงอีกแล้ว

เป็นจริงเหรอที่ให้เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนอะไรวันนั้น

เขาเป็นเทคโนโลยีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง

เมื่อวานนี้กรุงเทพค่อนข้างจะแบบว่า
โอ้โหรถลาไม่มีเลย

แต่มิตรพงมิตรภาพไปจะพูดถนนอีกเดี๋ยวหนุ่มมาอีก ถนน
ถนน นึกออกป่ะ มิตรภาพอะไรนี่รถติดหมดเลย ถนนถนนเกิดอะไรขึ้นนะมอส

อ๋อ ต้องยอมรับว่าคึกคักนะฮะอบตคึกคักมากๆแล้วเราก็จะได้เห็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่มาเป็นอบตกันเยอะ
เราหลายคนก็จะให้เห็นแบบว่ามีคนหล่อ
เมื่อก่อนเราคิดว่าการเลือกนายกอบจอบต.

ปรากฏสิ่งหนึ่งที่คนจับตามอง

ที่แบบว่าวันนี้เพจต่างเขาเอาไปรอไปแชร์กัน
วันนี้ที่นครพนมฮะน่าจะเป็นที่พูดถึงบรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบต.
ที่สอบตทั้งสิบสองอำเภอรวมแปดสิบเอ็ดแห่ง
ถือว่าคึกคักประชาชนให้ความสนใจมาลงคะแนนกันตั้ง

อยากเลือกตั้งนะครับโดยผลการเลือกตั้งท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ย
ส่วนใหญ่แข่งขันระหว่างสายเลือดเมืองสองพักใหญ่
คือสายพักเพื่อไทย กับภูมิใจไทย อ่าฮะ ครับ
ภายหลังการเลือกตั้งผลปรากฏว่านายพิชยา โพธราษฎร
อายุสี่สิบเจ็ดปี เขาเป็นสาวข้ามเพศครับ
คนนี้ทำไมคนถึงสนใจ เขาเป็นอดีตสารวัตรกำนันเม เขาเป็น อ๋อ
ครับเขาผู้สมัครชิงนายกอบตหมายเลขสอง
ชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนน

ดิฉันพิชยาโพชราษฎรนะคะ
ก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องอุ่นใจได้
ถ้ามีแพนต้าแพนต้าอยู่เคียงข้างเข้าถึงพึ่งได้ใกล้ชิดประชาชน
นี่ คะแนนของเขาเนี่ยนะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนน
อีกคนคู่แข่งได้เท่าไหร่รู้ไหมแชมป์เก่าคนเก่าคน

แชมป์เก่าคือนางเดือนเพ็ญกุลศรีเมฆเนี่ยแชมป์เก่า หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม คะแนน

ขณะที่ผู้สมัครหมายเลขสามนายชุมพลศรีประจักษ์เบอร์สามได้สามร้อยสี่สิบสามคะแนน
อื้อหือชนะใสสะอาดด้วย

ดีใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
กระแสการเมืองกับทีมการเมืองเก่า
มาเกินคาดหมาย
อีกทั้งยังฝากกระแสความรู้สึกทางสังคม

เปิดเปิดกว้างแล้วนะครับ
แต่มั่นใจว่าวันนี้เขาเป็นคนบุคคลข้ามเพศ
แต่ก็มั่นใจว่าจะสามารถทำหน้าที่พัฒนาได้ไม่แพ้คนอื่น

ไม่อยากให้มีเส้นกั้นระหว่างเพศ

ครั้งหนึ่งเมื่อก่อนเราก็มีนกยลดงยลดาตอนสอสอแล้วก็มีเยอะเห็นไหม
ตอนสอสอเราก็มีอืดทัน

ก่อนอ่าฮะใช่ไหมอ่าเบรกก่อนคนเก่งเยอะมาก
ข่าวต่อไปเมหนูจะต้องอ่านพี่ชอบ พี่ชอบแล้ว

หวังว่าถ้ามีหนุ่มอายุสิบหกเนี่ยส่งมาบอกพี่บอกว่าให้ส่งเลขบัญชีมา
แล้วแบบว่าฉันจะเปย์ให้แบบรัวโอนเงินให้เนี่ย
แฮปปี้นะพี่มดอยากได้แบบนั้น
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้กลายเป็นโพสต์ที่ถูกแบบว่าพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมากค่ะ
หลังจากผู้หญิงรายหนึ่งอายุ๒๓
เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขาบอกว่า
มีหนุ่มทักแชทมาบอกว่าผมชอบพี่ตั้งแต่ที่พี่มีแฟนแล้ว
แต่ผมไม่กล้าทักแล้วตอนนี้พี่โสดอยู่หรือเปล่า
ผมขอเลขที่บัญชีได้ไหม ถามกันง่ายมาเลยแบบนี้ สาวรายนี้ตอบกลับไปเลยค่ะ
วิธีจีบแบบใหม่โดยการเอาเงินมาล่อเกรงใจเพิ่งคุยเอง
พร้อมบอกเลขพร้อมเพลย์ไปขำแต่ปรากฏค่ะอีกฝ่ายโอนเงินมาจริง
เป็นจำนวนเงินถึงห้าพันบาท
ต่อมาก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยหนุ่มรายนี้ไม่ใช่เสียหรือว่าชายอายุมากนะคะ
แต่เป็นนุ่มวัยเพียงสิบหกปีเท่านั้นเอง

หล่อแต่โอนไวไม่ถูกใจเดี๋ยวโอนเพิ่มนะฮะ
นี่นะฮะ นี่โอนอันนี้อันนี้โอนหนึ่งหมื่นบาทอย่างนี้

โอ้โหแม่น้องผู้หญิงเขาก็ดีเนาะ

ผู้ชายตอบผมรวย

น้องสิบหกน้อง

พี่เคยโอนให้ เขาหรือเขาโอนมา พี่ เคยแบบเป็นอย่างนี้แหละ นี่ไง อ่าฮะ

พี่ปาล์มเหรอ โอนไปให้ ใช่ เป็นแผนกโอนไว้ถามตีสองตีสามต้องคอยโอนไหม

เพราะว่าถ้าสมมุติมีเองปุ๊บอะ โอนหมด ตะเลิดตะเลิด
เพราะฉะนั้นก็จะต้องคอยควบคุมไง
เขาเลยต้องเฝ้าพี่ไว้เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
แต่มีอีกคนนึงคนนี้เนี่ยที่อยู่ในมือถือตอนนี้ยังไง
เขาเมาส์กันทั้งวงการเรื่องสถาปนิกหนุ่มของคุณแม่

ติดใจอะไรหนุ่มคนนี้มีโอนมีอะไรหรือเปล่า

ไม่โสดนะ ไปติดอกติดใจอะไร
รวมไปกับค่าทำบ้านเนาะปาล์มเนาะ

ไปติดอะไรในตัวคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เป็นคนแรกตั้งแต่วุ้นเอามาตั้งแต่แรกเลย
นะฮะแม่สุดยอด

หน้าเด้งขนาดนี้เนาะ โอเคแต่ต้องต่อเนาะ
ต้องต่อเนอะ ต่อสิสัญญา ไม่เห็นเส้นเลยตัวอื่นเส้นใหญ่เขาชักถ่ายใหญ่

หนุ่มอยู่ก็โอ้โหอิ่ม พี่หนุ่มบอกอิ่มมากตอนนี้

ไปเบรกกันสักครู่นึงค่ะแม่น้ำหนึ่งมาแล้วเขาบอก
ใกล้แล้วฮะนะครับผมสักครู่เดียวครับ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีน
เอาละเรียกได้ว่าเป็นฟี

อันนี้คือเกิดจากบึงกาล
แต่คำชโนธด้วยความที่อุดรโรงแรมเขาเยอะกว่าตอนนี้

นเสร็จแล้วก็นะไปตรวจ เอ ที เค อ่า เอ ที เค เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอ่า

บัตรให้เสร็จแล้วก็โอ้โหมีมาตรการเข้มงวดมาก
เข้ารอบละประมาณเกือบสามร้อยห้าสิบคน

มีการจัดระบบระเบียบให้แบบเป็นเดินเป็นวงกลม
นะไม่มีการเดินย้อนสอนนะครับผม

อย่างที่บอกว่าตัวฉันเองเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานไปไหว้แล้ว

ก็คือสร้างปู่อือลือนั่นแหละองค์ใหญ่แต่ก็คือสร้างไว้ที่นั่นแหละ
แต่ก็คือไม่ได้ไปบวงสวงเองแหละขอทำมาหากินดีกว่า
ถ้ามัวแต่ไปไหว้พญานาคอยู่ก็คงแบบว่า

แม่น้ำหนึ่งต้องใช้อาชีพของนางคืออะไร

ใช้คำว่านักให้แนวทางเลขเด็ด
ให้เป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชม

นักให้แนวทางเลขเด็ดชื่อดัง

วันนี้ไอ้ตรงเกาะดอนโพขอปิดนะฮะ
เยอะ นี่คือขยะคืออันนี้ขอร้องเลยว่า
ถ้าสมมุติชาวบ้านเขาขายเป็นโฟม

เพราะว่าโฟมอย่างที่บอกว่าแถวนั้นก็มีกาบก้งกาบกล้วย
ถ้าบายสีเป็นกาบกล้วยแล้วคุณค่อยซื้ออ่าโอเคนะ
กับคุณก็ได้บูชาปู่อือลือถ้าคุณไปซื้อเป็นโฟมอะ
อย่าไปซื้อเลยขอร้อง เพราะว่าเวลาไหว้เสร็จไม่ได้มีใครมาเก็บไป

อย่าลืมกรุงเทพยังมีแบบว่าเอ่อ
ที่กำจัดขยงขยะที่นู่นเขาไม่มีนะ

ขอให้แบบว่าคนที่ขายกระทงกระเทิงอะไรทั้งหลายเนี่ย

รู้ว่าต้องไปไหว้จะต้องใช้บายสีนั่นแหละถูกต้องไหม
ก็ต้องไปชนในชาวบ้านป้ายสีของเขาก็ไม่ใช่เอาไปเองได้นะเม
จะต้องเป็นคนที่เขาเคยไหว้ปู่อือลือมาก่อน
อ๋อเหรอทำไมถึงเอาไปเองไม่ได้นะคะ
เพราะว่าเขาจะเป็นอะไรของเขาที่แบบว่าเหมือนที่แบบชาวบ้านเขาเคยไหว้ของเขา
ปู่อือลือนี่ไม่ใช่เขาเพิ่งมาเริ่มไหว้นะ เขาไหว้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายแล้วคือ ฮะ
สำหรับชาวบึงโขงหลงเขาเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติมาก แต่แบบคนไทยเนี่ยเพิ่งมารู้จัก ค่ะ
เขารู้จักตั้งแต่สมัยที่ อำเภอบึงกาลเป็นอำเภอบึงกาลของจังหวัดหนองคายด้วยซ้ำไป
เขาก็ไหว้กันมาตลอดเขาก็รู้ตำนานกันมาตำนานบึงโขงหลงมาตลอด
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เฉพาะพื้นที่
เขาบอกเป็นสองที่ที่พญานาคไม่ทำลาย เพราะเป็น วัด เขาก็เลยบอกเชื่อว่าตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่แบบว่าให้ไปไหว้ปู่อือลือ อื ม อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ปิดไปอยู่จะเปิดประมาณเดือนหน้าคือปู่อือลือเนี่ยเขาบอก แม่น้ำหนึ่งนางก็เชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว
แน่นอน นางก็ไปบวงสวงนะฮะปู่อือลือนคราชขอให้ทุกท่านเห็นโพสต์นี้ นี่ ร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินมีเงินไหลเข้ามาไม่ขาด อืม ฮะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุสาธุสาธุนางว่าอย่างนั้นศรัทธาพารวยส่วนแนวทางเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
เลขที่แม่น้ำหนึ่งให้มาเป็นแนวทางเลขสองตัว และเลขสามตัวได้แก่ ได้แก่ ครับ เลข
แกแอดแอด อย่าไปซื้อเลย อ่านเองไม่เอาพูด
คุณผู้ชมอ่านเอานะ โอ้โหอะดูเอานะครับคุณผู้ชมฮะ อืม ฮะ เก้าสี่สาม เก้าสี่แปด

โอ้โหแสดงว่าแม่น้ำหนึ่งชอบเก้าดูสิ นะมีเก้าทุกงวดมีทุกตัวเลยอืม

แม่น้ำหนึ่งให้มาแล้วเรียบร้อยความหวังหมู่บ้านนะครับ

พรุ่งนี้สามสิบค่ะวันพุธ วันพุธ วันพุธ

เอ้าไปดูทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนฉบับที่ห้า
มรสุมถล่มท่วมฉับพลันมีที่ไหนยังไงบ้างที่ต้องระวังอันตรายนะคะ
กรมอุตุก็ออกประกาศระบุบอกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างนั้น
เคลื่อนเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างค่ะ
ประกอบกับมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยมาพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้อีก
ก็ทำให้ภาคใต้ตอนล่างนั้นมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ
โดยจะมีผลกระทบจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
ที่จะเจอฝนตกหนักก็จะมีบริเวณจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตตรังสตูล
ฝนตกหนักมากเลยนะคะอันนี้
ในพื้นที่ต่างก็อยากจะให้ประชาชนก็ระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนัก
แล้วก็ฝนตกที่สะสมค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะ
ได้คุยกับเพื่อนพี่ชาวตกทั้งวันเลยจริงจริง ตอนนี้ นะ
คือนครศรีธรรมราชวันนี้เพื่อนส่งมาให้ดู

เฮ้ยน้ำท่วมแบบสะพานแล้วนะ

กลายเป็นแบบว่าขนาดในในในคลองเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้เรียกว่าตกหนักมากเลยนะคะ
ในขณะที่พื้นที่จังหวัดอื่นในประเทศไทยอากาศก็เริ่มเย็นลง

มีความเย็นมาได้สัมผัสกันสักนิดหนึ่งในช่วงนี้
ขนาดนี้เลยทางด้านจังหวัดภาคใต้ขอจังหวัดตรงเมื่อกี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนทุกพื้นที่นะฮะทั้งหมดเนี่ยแหละ
เริ่มเตรียมรับมือน้ำท่วมหลังฝนติดต่อตกกันแล้ว

ใช่ค่ะเขาแยกเป็นตกหนักกับตกหนักมาก

ไม่มีนะครับมันมีแต่แบบตกเสร็จแล้วก็หยุดไปช่วงนึงแป๊บนึง

เพราะว่าเพื่อนพี่ขับรถไปตั้งแต่เมื่อวานในสามทุ่ม
ถึงที่พัทธลุงเนี่ยประมาณหกโมงเช้า
ถึงพัทลุงปุ๊บเนี่ยก็คือฝนลงมาตั้งแต่
เช้าจนก่อนเข้ารายการก็ยังตกอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็นะฮะตกหนักอย่างแน่นอน
สำหรับภาคใต้ก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมนะครับ
แน่นอนฮะถ้าช่วงนี้เนี่ยอยากไปสัมผัสอากาศหนาว
แต่ถ้าอยากไปเล่นน้ำสนุกแน่นอนฮะต้องไปที่กาญจนบุรี

เผยนาทีเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับตอนเที่ยวแพร่
วิทย์เป็นผีเฝ้าแม่น้ำเพราะความประมาทนั่นเอง
การล่องแพรค้างคืนนะครับถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดฮิตนะครับ
เชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยก็อยากไปมีโอกาสสัมผัส
ระหว่างการไปเที่ยวพักผ่อนที่แพร่ในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
โดยระบุว่าไปเที่ยวแพร่กับครอบครัว สิบเอ็ด คน วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงกลางดึกฮะ
ขณะกำลังปาร์ตี้สั่งสรรค์กับพี่เขยพี่เขยเนี่ยเดินข้ามตรงท่อที่เป็นทุ่นนะฮะ
แล้วเกิด พลาด ตกลงไปในน้ำครับ ตนเอง เกิดความตกใจ เราเนี่ยไปเที่ยว กัน ทีก็บ่อย ต้อง
ก็เลยลื่นตกลงไปด้วยฮะทั้งคู่เกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ
เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลแรงเพราะเป็นช่วงน้ำหลากพอดีปลายฝนพอดีนะครับ
พี่เขยก็ว่ายน้ำไม่เป็นโชคดีที่ตัวลอยเนี่ยไปติดกับคานเหล็กฮะ
จึงถูกดึงตัวขึ้นมาได้ส่วนเธอเนี่ยว่ายน้ำเป็น
ก็ได้แฟนนุ่มเนี่ยดึงตัวขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเธอยอมรับว่าเกิดขึ้นเพราะความประมาทของพี่เขยนะครับ
จึงอยากจะนำ เรื่องราวมา บอกเล่านะครับ เพื่อเป็น อุทาหรณ์เตือนใจคน อื่น แล้วก็พาตัวเองดึงขึ้นมา ให้ได้แต่ตอนนั้น เขายังคิด ถึ
เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับใครนี่ฮะ
ถ้ากลางคืนมืดมอง ไม่เห็นอย่างเงี้ยเนาะ รอด มาได้ ทั้งคู่ ส่วนเราอะ ถูกต้อง
แล้วก็โอ้โหมีเรื่องเล่าต่างนานาใน การเที่ยวแพคานเหล็ก
เนี่ยเขาก็ โอ้โหเยอะหมด เยอะเนอะ เห็นเขาบอกผีเผลอเลยเยอะไปหมดเลย
บางครั้งเนี่ยตกน้ำไปแล้วถ้าสมมุติว่าดวงยังไม่ถึงคาดเนี่ย
ผีเป็นคนมาช่วยดึงขึ้นมาบนขึ้นมา จริงเหรอมีเรื่องเล่าเยอะอย่างนั้น
เรื่องเล่าที่รายการอังคารคุณโปก็มาเล่าให้ฟังหมด
คือแบบว่าพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยตัวเองขึ้นมาบนแพร่เสร็จแล้ว
ลืมตาคนที่ช่วยไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว
นี่หลายคนอยากรู้เรื่องของคุณชัยพลกับทนายตั้มอยู่นะเนี่ย
เห็นทนายตั้มเขาสละสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทนายตั้มก็บอกว่าที่ไปช่วยลุงพลเนี่ยเขาไม่ได้ค่าตัวไม่ได้อะไร
เขาขอออกมาช่วยเหลือคนที่เห็นความสำคัญในตัวเขา
เหมือนบ่นน้อยใจ แล้วมีสิบล้านยี่สิบล้านนั่นคืออะไร

สิบล้านอะไรที่เขาบอกว่าผมไม่ได้สิบล้านนะ
ทนายตั้มเขาบอกว่าเขาไม่ได้สิบล้าน
มันมีข่าวว่าลุงพลเนี่ยก็คือจ้างทนายตั้มเนี่ยก็คือได้เงินเท่านี้

เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไง

แต่ได้ยินตั้งแต่แรกเลยนะ อ๋อนะฮะ

สิบล้านครับแต่ตอนนี้ทนายตั้มก็ถอนตัวเป็นที่เรียบร้อย
ลุงพลก็มีทีมทนายคนใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นแบบ

นี่คือทนายตั้มเขาก็ลงของเขา สักนิดนึง หรือจะครับ อืม
ถอนตัวเนี่ยจากการเป็นทนาย
ของลุงพลแล้วนะครับเขาตอบชัดเจน

โดยแทบไม่มีใครปกป้องก็คือ
ในการทำคดีนี้เนี่ยผมไม่ได้รับเงิน
เพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใดทำด้วยใจล้วนครับ

ให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า

ก็พูดวันนี้รู้สึกเขาไปพูดกับคุณหนุ่มกัญชัยมั้ง

โดนด่ามาเป็นปียังหาว่าทำงานไม่หนักแน่น

เอาสักหน่อยได้ไหมลูก หรือไม่ได้ละเบรกเนาะอ่าฮะ
ได้อยู่คือเอาง่ายอย่างที่เราบอกว่า
วันนี้ลุงพลเขาก็บอกว่าทั้งหมดทนายตั้มเนี่ย
หนักแน่นถึงจะทำคดีนี้ได้อยากให้ทนายตั้มหนักแน่นเว้ย
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะให้สมกับที่ทำคดีให้กับตัวเองตอนนี้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรถึงถึงถอนตัวแล้วก็ยังไม่ได้หาทนายคนใหม่
นี่ลุงพลเขาพูดอย่างนั้นนะ เพราะว่าอย่างนั้นตามข่าวนะฮะ ครับครับ อือฮึ
สำหรับความคืบหน้าเนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความว่า
หลังจากได้พูดคุยกับลุงพลแล้วนะครับในรายการของคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
นะครับทำให้ผมรู้เลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิดที่ถอนตัวจากการทำคดี
ขอโทษเพื่อนฝูงและครอบครัวที่ดื้อและไม่ฟังตั้งแต่แรกครับ อืม
แฮชแท็กเขาว่าทนายตั้มต้องหนักแน่นแฮชแท็ก
โดนด่ามาเป็นปีไม่หนักแน่นตรงไหน
เขาว่าอย่างนั้นอันนี้คือล่าสุดนะครับ
ถูกต้องนะครับผมอะเดี๋ยวเบรกก่อนนะฮะ
ช่วงหน้าครับน้องติช่าติดโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม

กลับมาอยู่ต่อนะครับนั่นแน่คู่รักป้ายแดงครับคุณผู้ชมครับเก็บรักไว้ไม่ไหว
โชว์หวานกันจังๆกลางห้าง ตั้งแต่เปิดตัวชัดเจนฮะ อืม
หวานขึ้นทุกวันสำหรับคู่นี้ครับน้องโบเมลดาแล้วก็น้องอเล็ก
ธีรเดชนั่นเองนะครับหลังออกมายอมรับว่ากำลังเริ่มต้น
ศึกษาดูใจกันจริงจริงนะครับล่าสุดครับดีกีความหวานก็
พุ่งทะลุประหลอดกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อมีคนตาดีเนี่ย
แอบเห็นอเล็กซ์กับน้องโบควงคู่กันไปเดินห้างด้วยกันนะฮะ
ซึ่งแฟนก็แอบแชะภาพมาแชร์กันว่อนโซเชียลกันเลยทีเดียว
เรียกว่างานนี้เนี่ยคงไม่มีคู่รักคู่ดังคนไหนนะครับ
น้องโบแล้วก็น้องอเล็กอีกแล้วครับ นี่ อื ม
นะฮะแม่หวานเจี๊ยบนะหวานลูกไก่ร้องเลยนะฮะ
น้องอเล็กเขาก็ทำช่องของเขาด้วย

เล็กพาไปชิมนี้นะครับ
กำลังหวานนะครับยินดีทั้งคู่ด้วยนะครับ

วันนี้สวัสดีฮะ สวัสดี ครับ อยู่ต่อพี่อุ๋ยนะฮะ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
พบกันเร็วขึ้น ห้า โมงสี่ สิบห้า ห้า โมง สี่สิบห้า